ส่วนในวันนี้พรรคเพื่อไทยก็มีการประชุมกันเพื่อแก้ไขข้อบังคับพรรค
ให้มีการสอดคล้องกับกฎกติกาใหม่นะคะท่ามกลางบรรยากาศที่คึกคัก
ประเด็นที่ผู้สื่อข่าวได้ถามไปยังแกนนำของทางพรรคเพื่อไทยนะคะ
จากประเด็นเรื่องของว่าใครจะเป็นหัวหน้าพักแล้ว
ก็แน่นอนว่ามีประเด็นเรื่องของพักสำรอง
ซึ่งใครที่อยู่ในแวดวงการเมืองก็พอจะทราบกันดีนะคะ

ผมทำงานเพื่อทำผมก็มีอุดมการณ์ในเรื่องที่กลุ่มพรรคพวกที่มีอุดมการณ์ร่วมกันเนี่ย มาทำงานอันนี้ต่างคนต่างทำนะฮะ ส่วนในแนวทางของการเมืองเนี่ยจะคล้ายคลึงกันหรือไม่
แล้วเราก็ไม่เอาเหตุการณ์
หัวหน้าพักเพื่อทำคนใหม่จะยืนยันว่า
ไม่ใช่พักโนมินีหรือพักสาขาของพักเพื่อไทย
แต่คนในแวดวงการเมืองต่างรู้ดีถึงสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น

เพราะนายสมพงศ์ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน

และกรรมการบริหารพักพลังประชาชนมาก่อน

ผู้อำนวยการเลือกตั้งพักเพื่อไทย

รวมไปถึงคณะกรรมการบริหารพักเพื่อทำ

ซึ่งล้วนแต่คือเนื้อในของพักเพื่อไทยแทบทั้งสิ้น
สถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงของพรรคเพื่อไทย
กับอนาคตที่คาดการณ์ไม่ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ผนวกกับกติกาใหม่ที่เอื้อให้พักเล็ก
เข้ามามีที่นั่งในสภาพผู้แทนราษฎรมากขึ้น
ยุทธศาสตร์แยกกันเดินร่วมกันตี
จึงถูกนำมาใช้ในการเลือกตั้งครั้งนี้
ส่วนเรื่องฐานเสียงที่อาจตัดกันเองหรือไม่นั้น
นายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการเลขาธิการพักเพื่อไทยบอกว่า
ไม่รู้สึกเป็นกังวลกับเรื่องนี้
เพราะถือเป็นสิทธิของประชาชนที่จะเป็นผู้เลือก

พรรคเพื่อธรรมกับพรรคเพื่อไทยเป็นคนละพรรคการเมืองกัน

ในทางการดำเนินการบุคลากรก็เป็นคนละส่วนกัน
มีบางส่วนที่อาจจะออกจากเราไปบ้าง

มีบางส่วนจากพักนู้นพักนี้มาอยู่กับเราบ้าง

พรรคเพื่อธรรมเป็นอย่างไรต้องไปถามพรรคเพื่อธรรมนะครับ
ผมเป็นเลขาธิการของพรรคเพื่อไทยนะครับ
คงไม่สามารถไปตอบอะไรแทนพรรคเพื่อธรรมได้
เมื่อมองถึงยุทธศาสตร์ที่ถูกนำมาใช้

ปลุกพักสำรองขึ้นมาต่อสู้ในสนามเลือกตั้ง
ในทางการเมืองแทบไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับพักเพื่อไทยเลย
มีหนำซ้ำยังเป็นผลดีให้กับพักคู่ขนานเก็บเกี่ยวคะแนนเสียง

เพิ่มจำนวนตัวเลขเก้าอี้ที่นั่งในสภาให้กับพักเพื่อไทยเพิ่มขึ้น
เพราะแม้ว่าผู้สมัครจากภักดิ์เพื่อไทย
หรือพักเพื่อทำได้ที่นั่งสอสอเขตเข้ามา
คนกลุ่มนี้ก็อยู่ภายใต้ร่มเงาเดียวกัน
ร่มเงาที่ไม่จำเป็นต้องสนใจว่าใครคือหัวหน้าพรรค